คุณผู้ชมทีนี้พอผ่านเรื่องของดวงเมืองดวงการเมืองไปแล้วนะคะ
ก็ต้องมาดูดวงส่วนบุคคลกันหน่อย
อาจารย์รักเลขานิเทศนะคะอาจารย์ลักษณ์ฟันธง
ก็ได้มาบอกแล้วว่าราศีไหนดวงดี

เพราะว่าอาจารย์ลักษณ์เขาจะมาบอกว่าเราจะมีการแก้ได้ยังไงบ้าง
ควรจะทำบุญลักษณะไหนยังไงเพื่อเสริมดวงนะคะ
ติดตามจากอาจารย์ลักษณ์เลยนะคะ ยุคนี้เป็นยุคของพระศิวะนาฏราช เพราะที่ผ่านมาเป็นยุคของพระพรหมถูกต้องไหมคนก็ไหว้พระพรหมไหว้พระพิฆเนศจากนี้เป็นยุคของพระศิวะนาฏราชศิวะนาฏราชคือการไล่ลำในลีลาชีวิตในท่าต่างๆที่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นปีสองร้อยหกสิบสอง จะเป็น
ปีแห่งการเริ่มต้นที่ร่ายลำในชีวิตของความเป็นมงคล ควรหาโอกาสไปบูชาพระศิวะนาฏราช
เทพต่างเต็มไปหมดเลย อืม ก็เตรียมไปไหว้เสริมดวงรับปีใหม่กันนะคะ
ก็ใกล้ที่ไหนก็หาเวลาไปไหว้

ตามคำแนะนำของอาจารย์ลักษณ์นะคะ
ส่วนคำทำนายดวงที่อาจารย์ฟันทงไปก่อนหน้านี้
ราศีไหนดวงดี ก็ยินดีด้วยดิฉันดวงดี ดีใจมาก อื ม
ส่วนราศีไหนดวงไม่ดีอย่ากังวลค่ะอาจารย์บอกอย่ากังวล
อาจารย์ลักษณ์ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ว่าภาพรวมปีนี้ค่ะ ปี สองพันห้า
ดวงทั้ง สิบสอง ราศีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งหมดนะคะ เวลานี้เป็นเวลาแห่งรุ่งโรจน์ความรุ่ง
ความหวังใหม่ไม่ใช่พักนะความหวังของเราต้องเลิกป่วยใจ
เลิกป่วยใจและมีกำลังใจในทุกราศีเนี่ยผมเห็นว่า
ปีสองพันหกสิบสองดี ดีแปลว่า ร้ายก็กลับเป็นดี
ปีสองพันหกสิบสอง ถนนที่รุ่งเรืองที่สุด วิภาวดีบวกรัชดาภิเษก
ต้นถนน ไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ องค์กรเงิน
ถัดมาศาลอาญาองค์กรปกครองอันศักดิ์สิทธิ์
ต่อมา สี่แยกลาดพร้าวตัดถนนรัชดา
ตรงนั้นมี ศิวาลัยสถานพระศิวะนาฏราช
อยู่กลางถนนเลยถัดไปธุรกิจโรงแรม
แล้วเส้นนี้คนจีนลงเต็ม คนอินเดียเริ่มมา
เพราะนั่นนี่คือความรุ่งโรจน์ในถนนเส้นใหม่
ที่เป็นมหามงคลก็ขอให้คนไทย ปีใหม่นี้
หลังปีใหม่ก็ไปทำบุญไหว้พระเลิกป่วยใจ
เลิกป่วยใจได้แล้วไอ้ที่มันแย่มันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
ดีจงเชื่อมั่นว่าดีจากนี้ต้องดี
เราอย่าไปรออย่าไปเศร้าอย่าไปทุกข์
เราควรทำในสิ่งที่เป็นมงคลและมงคลจะเกิดขึ้นกับทุกคน
ทุกบ้านทุกคนไปตั้งแต่บัดนี้ฟันธงครับ นี่ ครับ อืม ครับ อ่าโดยเฉพาะ ถนนสายสำคัญเนี่ยใช่ไหม ใช่ เลขที่หนึ่งถนนวิภาวดีเนี่ย อันเนี้ยช่องเนี้ยดี จริงเชื่ออาจารย์ลักษณ์นะคือต้อง คิดว่าดีไง ถ้าคิดว่าดียังไงมันก็ดีคือยังไงก็ต้อง ดีกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนอะ อืมค่ะถนนวิภาวดีรังสิต เนี่ยไทยรัฐทีวี ใช่ โอ้โหดีมาก